แยกวัดใจคุณผู้ชมปกติสองคันก็ปวดหัวจะแย่แล้ว
วันนี้มีมือที่สามโผล่มาแล้วมาปะกันพอดีเลยสามคัน
อ้าวต้องมีคันหนึ่งถอยไหม
ดอม ดอมบอกเลยได้ไหม ใครมาถูกใครมาผิด
ให้เวลาคุณผู้ชมเดาแป๊บหนึ่งนะคุณขวัญนะให้คุณผู้ชมเดา

ลักษณะ คันคันที่ออกมาจากซอยอะรับรองเขาคงไม่ผิดแน่ๆ

เพราะเขาออกมาจากซอยและดูลักษณะการตีเส้นจราจรเข้ามาถูกแน่

ส่วนคันที่มาตรงนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลี้ยวเข้าซอยได้นะ

นั่นน่ะสิคุณผู้ชมฮะรถตู้มายังไง
ดูทรงแล้วสวนเลนแน่

นี่แหละครั บก็เลยเกิดความวัดใจกันอยู่โ ถ
ตรงนี้คือหน้าร้านทองเฮงเจริญทุ่งสงศ์ครับ

โอ้โหคลิปนี้แป๊บนี่คนดูเป็นล้านแล้วนะ
คนก็มาคอมเมนต์ว่าโอ้โหรถตู้ถอยอย่างไวเชียว
เพราะน่าจะรู้ตัวว่าเป็นฝ่ายผิดที่ย้อนสอนมา
บางคนบอกยังดีนะต่างคนต่างมาไม่ได้เร็วมากครับ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะชนป้างกันสามคันนะสิ

บางคนก็แซวว่าสามหนุ่มสามมุมรักสามเศร้า

พอจะนึกออกไหมว่าเวลามีซอย
มีรถออกมาจากซอยปุ๊บพยายามจะเข้าอีกซอยไง

คุณไปกลับรถไม่ได้เหรอ